เด็กพี่พี่มาทำแบบนี้กับพวกหนู
หนูจะเอาถาดหลุมที่ไหนใส่ข้าวอะ
ขโมยได้แม้กระทั่งถ่านหลุมในโรงเรียน

ถาดบุบถาดเก่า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
กินข้าวกลางวันของเด็กไปเอาไปสี่สิบกว่าถาดแหมมันมากลางดึกซะด้วยตีสองกว่าค่ะ
นอกจากถาดหลุมแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นถังสีเอาไปด้วยค่ะถังสี
เป็นถังขนาด สิบแปดจุดเก้า ลิตร แล้วถังสีเหล่านี้คนเขาบริจาคให้กับโรงเรียน
มีหลักฐานคุณผู้ชม กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นี่มาแล้ว
อันนี้เนี่ยตอนตีสองกว่านะคุณผู้ชมแต่เห็นภาพแบบชัดเหลือเกิน
มากันสองคน เข้ามาในโรงเรียน แต่เราไปเห็นอีกที
ตอนที่คนร้ายยกถังสีหนีออกไป นี่นี่เห็นไหมจังหวะแบกไปเลย
สี ย่องเข้ามาในโรงเรียนมุดเข้ามาตรงรั้วรวดหนามข้างโรงเรียน
ตรงนั้นมันเป็นดงไผ่ไงแล้วก็แอบมาขโมยของไป
คุยกับครูตุ้มคุณครูตุ้มคุณครูรุ่งเรืองเครืออนันต์
ครูชั้นอนุบาลเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยพี่นักข่าวค่ะปกตินะ
เด็กเวลาที่เขากินข้าวเสร็จแล้วก็จะล้าง ล้างเสร็จก็มาไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ตอนนั้นเป็นไหมทุกคนก็ต้องเอาถาดของตัวเองมาล้างล้างจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็เอาไปคว่ำไว้
ซึ่ง คนร้ายมันเลือก ขโมยเนี่ยมัน เอาแต่ถาดใหม่ๆ ไป โอเค อันนี้ยังไง อะใช้มือ กินนะลูก
ไอ้เก่าบุบไม่เอาไปหรอก อยากฝากไปถึงอะ
ไม่รู้ว่าคนขโมยน่ะจะดูห้องข่าวหัวเขียวอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าขโมยไปขายใครจะซื้ออย่ารับซื้อนะ
วันนี้ก็เลยต้องใช้ถาด ของเก่าที่หายไปคือของใหม่ อ่าค่ะ อันนี้เราก็เลยต้องเอาของเก่าซึ่งซึ่งเราเราเนี่ยมันบุบแล้วค่ะ
ก็น้อยเด็กก็น้อยแล้วยังมาของหา
อีกเราก็ไม่รู้จะไปหางบที่ไหนมานะคะขอให้คนที่ รับซื้อนะคะอย่ารับเลยหรือว่ายัง
นี่ไงถ้าเกิดว่าคนรับซื้อไม่รับซื้อ
โจรมันก็คงแบบอ้าวขโมยไปก็ขายไม่ได้ไม่ขโมยดีกว่า
แต่เอ๊ะถ้าเกิดว่ามันไม่ขโมยไปขายมันจะขโมยไปทำอะไรใช่เองเหรอ
ใช้เองเหรอ เออไม่รู้เหมือนกันไง

ก่อนที่จะมาขโมยถาดหลุมมาขโมยถังสีน่ะ

ไปขโมยของชาวบ้าน
ที่บ้านอีกหลังหนึ่งด้วยหลังวัดผู้น้อยเลย
แต่ตอนนั้นเข้าไปจะขโมยของชาวบ้านแล้วไม่สำเร็จไง

ไปขโมยบ้านคนไม่สำเร็จเอาไงดีเอาไงดี
คนอาจจะนอนอยู่ในบ้านใช่ไหมตีสองมาขโมยของที่โรงเรียนดีกว่า
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้เร็ว
ฝากที่สพเมืองกาญจนบุรีด้วยนะคะ
ถาดนี่จะเอาไป ใช้เองจริงๆเหรอ อืม ใช่ อ๋อ